หนุ่มวงนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

แฟนคลับหลายคนตั้งตารอเหลือเกินนะคะ

ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เด้อพี่แจ๊ค
เพราะมันเป็นเรื่องมูเตรุ

ยิ่งความเชื่อเรื่องปีชงด้วยแล้วเนี่ย

ปีนี้ปีวอกถือว่าเป็นปีชงนะพี่แจ๊ค

แต่จะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ

โหอาจจะแบบห่างช่วงอายุกัน

ยังไงพี่แจ๊คมีหรือจะไม่แก้เคล็ด

แล้วรีบไปทำบุญแก้ชงมันซะเลย

แต่เพราะว่ามีคนทักว่าถ้าทำบุญดี

แถมยังจะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศด้วย
เขาบอกว่าถ้าโควิดซานะ
ทางวงเนี่ยก็มีคิวที่จะบินรัดฟ้า
โชว์ตัวรอบโลกด้วยเหมือนกัน

อะไรมันจะตรงมันจะปังขนาดนี้

ก็วางแผนกันว่าเดี๋ยวจะไปรวมตัวกันแก้ชง

การทำงานความมั่นใจความปลอดภัย

มีความเชื่ออยู่บ้างซึ่งถ้า

หมดไปเนี่ยเราได้เจอกันแน่นอน
ทุกโซนเลยนะทั้งยุโรปทั้ง
โซนออสเตรเลียใช่ไหมฮะ

กระทั่งยุโรป อิตาลีเยอรมัน